เหตุสลดที่คนขับรถตู้โรงเรียนลืมเด็กเอาไว้ในรถ
ทำให้เสียชีวิตเมื่อหลายวันที่ผ่านมา

ทำกลางการตั้งคำถามของสังคม
ว่าทำไมถึงได้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
และจะมีวิธีไหนที่จะป้องกันได้หรือไม่

ซึ่งก็มีทั้งการติดสติ๊กเกอร์เตือน
ไปจนถึงการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
พลตำรวจโทสานิตมหถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ผ่านการแจกสติ๊กเกอร์ข้อความ
เพื่อขอย้ำเตือนคนขับรถตู้โรงเรียน
และบรรดาผู้ปกครองว่าอย่าหลงลืมบุตรหลานไว้ในรถ
เพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยที่อาจจะเกิดขึ้น

แต่บางทีเด็กก็เด็กเล็ก บอกว่าให้กดแต่กดแต่
เด็กก็ไม่รู้จะกดยังไงบางทีก็กดไม่เป็น
แต่สิ่งตรงนี้ต้องต้องมาสอนที่ผู้ใหญ่
ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยนะระมัดระวังรอบครอบ
แต่คนเรามีอาจหลงลืมได้ใช่ไหม
คนเราบางครั้งมันหลงมันลืมไงแล้วทำไงที่จะไม่ให้มันหลงมันลืม
ถ้าเราติดสติ๊กเกอร์ไว้เขาเปิดมาอ้าวอย่าลืมเด็กในรถนะฮะ
อย่าลืมหนูไว้ในรถนะ เขาก็นึกขึ้นได้แล้ว
ต้องมาดูหมดอะทุกแถวอะ
สติ๊กเกอร์โครงการอย่าลืมหนูไว้ในรถมีสามรูปแบบ
ครบาลได้แจกจ่ายให้กับผู้ขับขี่รถ

จะถูกติดในสามจุดที่พบเห็นได้ชัดเจน

และบริเวณกระจกหน้าทั้งสองฝั่ง
เพื่อย้ำเตือนสติคนขับรถและผู้ปกครอง

ความปลอดภัยของบุตรหลานที่โดยสารมากับรถ

ยังมีอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ภาคเอกชน

กองบัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อนำไปติดตั้งในรถตู้ที่เข้าร่วม

เป็นเครื่องที่เอกชนนั้นคิดค้นให้กับ

เพื่อที่จะลดการสูญเสียของการลืมเด็กไว้ในรถครับ
ตรวจจับความร้อนและความเคลื่อนไหว
ทำงานร่วมกับไมโครคอนโทรลเลอร์ขนาดเล็ก
เมื่อผู้ขับขี่จอดรถและดับเครื่องยนต์

เครื่องดังกล่าวจะเริ่มตรวจจับความร้อน

โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที
และหากตรวจพบความเคลื่อนไหวนั้น
เครื่องควบคุมจะส่งสัญญาณไปยังอุปกรณ์เชื่อมต่อ

เพื่อเตือนว่ายังมีความเคลื่อนไหวภายในรถ

ไม่ได้รถยนต์หรือรถตู้บริการรับส่งนักเรียน
ผมเชื่อว่าต่อให้ลดสักหนึ่งเคสเนี่ยก็คุ้มค่าแล้วนะครับ

เหมือนกับท่านสานิทว่าแม้แต่คนเดียวก็เราก็เรียกว่าคุ้มค่า
เพราะว่ามันหาค่าไม่ได้สำหรับลูกนะฮะ
สติ๊กเกอร์และเครื่องตรวจจับความร้อนภายในรถยนต์
ถือเป็นหนึ่งความร่วมมือของกองบัญชาการตำรวจนครบานและภาคเอกชน
หวังลดความสูญเสียที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้น
แต่เหนือนวัตกรรมต่างที่กล่าวมาข้างต้น
คือความเอาใจใส่บุตรหลานของบรรดาผู้ปกครองและบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ทั้งคนขับรถโรงเรียนรวมไปถึงสถานศึกษาเอง
ที่ต้องเพิ่มความสนใจสอดส่องและตรวจตราทุกครั้งก่อนรับส่งบรรดานักเรียนแล้ว
เพื่อต้องการความสูญเสียที่ไม่อาจเรียกร้องกลับคืนมาได้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน